ไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่ขอนแก่นกันหน่อยนะคะขอนแก่นตอนนี้เขามีงานบุญกันอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาจะทำก็คือการจุดโคมลอยทีนี้ระหว่างที่มีการจุดโคมลอยเท่านั้นแหละค่ะ
ปรากฏว่าโคมลอยระเบิดไฟคลอกวัยรุ่นชายได้รับบาดเจ็บสองคน

บ่ขึ้น เอาบายบายอันนี้แม่ ผู้สาว

โอ้โหนี่แหละค่ะ ครับ
กลางงานบุญเลยนะคะ เออ
ยังไม่ทันปล่อยขึ้นฟ้าเลยค่ะปรากฏว่าเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ย
มันระเบิดค่ะไฟลุกพลึบเลยชาวบ้านหนีตายกันชุลมุนเลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้มีวัยรุ่นผู้ชายได้รับบาดเจ็บสองคน
ถูกไฟคลอกที่ใบหน้าแขนขวาขาขวา
ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ
นี่ฮะจังหวะนี้ฮะปึ๊บเลยนี่

แล้วสาเหตุเนี่ยคาดว่าจะเกิดจากการที่
มีคนนำน้ำมันมาเติมในโคมลอยจนมันมากเกินไป
เปลวไฟไปติดกับตัวโคมสุดท้ายก็เลยเกิดระเบิดขึ้นแบบนี้นะคะ
จริงมันต้องรอให้มันทำปฏิกิริยา
มีการ์ดข้างในเพียงพอในการจะยกตัวมันขึ้นไป
คือจุดรอสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะ
แบบล้างมือเราอะแล้วให้มันลอยขึ้นไปอันนี้คือมันลอยไม่ขึ้นมันก็ตกลงมาแล้วก็อย่างที่คุณบอกว่าคงมีคนเอาน้ำมันไปเติมใช่ไหม
ใช่ปริมาณน้ำมันเยอะเกินไป
แล้วน้ำมันมันล้นออกมาแล้วมันไปติดตัวโคม
แล้วสุดท้ายก็เกิดระเบิดขึ้นแบบนี้